เปรียบเทียบกับแบบเวอร์ชั่นเก่ากับเวอร์ชัน

คุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ตอบไปแล้วล่ะค่ะ

ออกมาจากป่าแกไปถ่ายรายการเมื่อวาน

น้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องกระแสที่เอาพูดตรง
ก็โดนด่าเยอะมากใช่นะคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าคนดูเนี่ยคาดหวัง

มันก็เป็นเพลงแนวใหม่นะคะหลายคนก็คาดหวังว่าจะได้เต้นหรือเปล่า
แล้วก็ฝากกำลังใจให้ทั้งตัวเองนะคะ

เต้นแบบกระหน่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันมันเป็นบีทที่ที่ช้าลง
ไม่ต้องซีเรียสเลยไม่ต้องซีเรียสจริงแล้ว
นี่มันก็คือความชอบส่วนบุคคลมากกว่าเนาะก็สู้นะแล้วก็
ก็ในเมื่อเราเป็นคนที่รักการร้องเพลงรักการเต้น
ก็อย่าท้อถอยกันแล้วกันจริงคือพออายุมากขึ้นเรื่อยเนี่ย
น้ำหนักก็มาตามอายุเหมือนกันนี่ก็ลดได้ห้าโลแล้วก็พยายามที่จะเอาเอลยี่สิบสองกลับมาอีกรอบนึง
ฝากรุ่นป้าแล้วก็รุ่นหลานด้วยนะคะยังไงก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันแล้วกัน
ตอนนั้นคุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยคือ ยี่สิบสอง นิ้ว ตอนนี้พี่แคท ยี่สิบสาม ครึ่ง

ไม่ได้นับนานแล้วอันนั้นน่ะ มันเลิก เลิกนับนานแล้ว
มาฟังรุ่นหลานดีกว่ารุ่นใหม่เลยนะคะ
คุณหวายค่ะน้องหวายเป็นตัวแทนค่ะ
นี่ น่ารักเชียว

พวกเราทั้ง ห้า คนแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ย
ของทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้ความสนใจกับพวกเรา สอง
ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เพื่อนๆทุกคนได้ส่งมาหาพวกเราด้วยนะคะ เย่ ก็แสดงว่าขอบคุณทุกกำลังใจ